ส่วนเหตุการณ์นี้ที่นครศรีธรรมราชคุณผู้ชม
ค่ะอันนี้ก็เรื่องบนท้องถนนผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน

เหตุการณ์นี้ชนเข้าเต็มแล้วลากร่างของเขา
ยาวไปถึงหกสิบเมตร

เนี่ยค่ะวินาทีที่รถกระบะชนกับรถมอเตอร์ไซคันนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ที่ตำบลทุ่งสงศ์อำเภอนาบอน
ผู้เสียชีวิตคือนายทรงศักดิ์หอมเดชอายุ สามสิบแปด ปีนะคะ
เนี่ยค่ะอาชีพเขาเนี่ยขับรถสิบล้อ
แต่วันเกิดเหตุเขาขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วถูกชนร่างกระเด็นไปตกอยู่ในพงหญ้าข้างทางนะคะ

คือดูสภาพรถค่ะหน้ารถพังยับ
แล้วก็ล้อขวายางแตกกระจกร้าว
คือคนที่โดนปะทะเนี่ยก็คือเสียชีวิตนะคะ
อะไหล่ยังตกกระจายอยู่เต็มถนนเลยค่ะ

แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ

ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกแน่นหน้าอกนะคะ
เพราะว่าหน้าอกถูกกระแทกกับพวงมาลัย
นี่ค่ะนี่คือสภาพในที่เกิดเหตุค่ะ
ชาวบ้านบอกว่ากระบะขับมาด้วยความเร็ว

รถมอเตอร์ไซค์ขี่อยู่ในเลนซ้ายของรถกระบะ

คือเป็นการตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด

แล้วลากร่างของผู้ตายติดไปร่วมหกสิบเมตรนะคะ
พนักงานสอบสวนก็ได้ให้กู้ภัยเอาศพไปชนะสูตรอย่างละเอียด
เพื่อที่จะหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะ
และเบื้องต้นยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาคนขับรถกระบะนะคะ
ต้องรอให้รักษาตัวหายกลับมาเป็นปกติก่อน
ถึงจะมาสอบสวนแล้วถ้าพบว่ามีความผิด
ก็จะแจ้งข้อหาและดำเนินคดีต่อไปค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องความสูญเสียที่เกิดบนท้องถนนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ